มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณลุงท่านนี้ด้านหลังเราที่ขวัญเปิดไปตอนต้นเลย
น้ำตาตกจริงลุงถูกหลานพามาทิ้งอยู่ที่วัด
เดี๋ยวเล่าต่อแต่ดูสภาพคุณลุงก่อนค่ะ
เอาลุงมานอนทำอะไรตรงเนี้ยฮะนอนอยู่นี่ได้ยังไง
ลุงมาจากไหน ลุงมาจากไหนนั่งคุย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
เขาไปช่วยเหลือคุณลุงคนนี้หลังมีคนแจ้งไปบอกให้มาดู
ลุงคนนี้หน่อยชื่อว่านายสมเกียจค่ะอายุห้าสิบเก้าปี
อย่างที่บอกว่ามีชาวบ้านเขาไปเห็นแล้วเห็นว่านอนอยู่หน้าวัดเขาโพ
พอสอบถามไปก็พอจะรู้พอจะทราบได้ว่าอ๋อถูกหลานนี่แหละเอามาปล่อยทิ้งเอาไว้ตรงนี้
เบื้องต้นตอนนี้ขอให้ทางวัดนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าให้จัดหาอาหารและที่พักชั่วคราว
ให้กับลุงสมเกียจก่อนได้ไหมเดี๋ยวจะมีการประสานคนเกี่ยวข้องทั้งหลายมาดูแลต่อไป
เช้าเมื่อวานนะคุณผู้ชมคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถติดต่อญาติของคุณลุงสมเกียรติได้แล้ว
ก็มีการเชิญตัวมาสอบถามหาสาเหตุของเรื่องนี้
เหตุการณ์นี้เนี่ยชาวบ้านเขาวิพากษ์วิจารณ์แหละหลายคนบอกว่ามันน่าสะเทือนใจนะเอาจริงๆ
คือวัดเคยออกมารณรงค์บอกว่าอย่าเอาหมาอย่าเอาแมวมาปล่อยทิ้งวัดเพราะมันเป็นภาระ
แล้วที่สำคัญหมาแมวพวกนี้ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งคุณเลี้ยงแล้วคุณจะแบบไม่เอา
นี่มันคนทั้งคนคุณเอาเขามาปล่อยทิ้งแบบนี้ได้ยังไง
ชาวบ้านรับไม่ได้นะคะหลายคนเป็นกำลังใจให้กับลุงสมเกียจ
แต่ถามว่าญาติเนี่ยที่นำมาสอบถามตอนนี้เดี๋ยวเรามีความคืบหน้าอย่างไรจะมาบอกให้ฟัง
ยังไม่รู้เลยนะว่าเขามาเลี้ยงแบบนี้ทำไมทำไมถึงเอาลุงมาทิ้งอย่างนี้ไม่อยากดูแลเหรอ
คือไปติดต่อสถานรับดูแลผู้สูงอายุไหมถ้าไม่อยากดูแลเขานะคะ